วันนี้ข่าวแรกจะพาคุณผู้ชมไปดูพิธี

ประธานและรองประธานสภาผู้แทนรัศดรครับ
ที่อาคารรัฐสภาช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
วันมุธมัธนอมธา

นายปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภาผู้แทนรัศดรคนที่ หนึ่ง
และนายพิเชษเชื้อเมืองพานรองประธานสภาผู้แทนรัศดรคนที่สอง
เข้าพิธีรับสนองพระบรมราชองค์การโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
แต่งตั้งประธานสภาและรองประธานสภา
โดยมีสอสอจากภักดิ์ประชาชาติพักเก้าไกลพักเพื่อไทย
และข้าราชการสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนรัศดร

ผู้อำนวยการกองอาลักษณ์และเครื่องราชอิสริยพร

เชิญพระบรมราชองค์การเข้ามายังห้องจัดพิธีรับพระบรมราชองค์การโปรดเกล้าแต่งตั้ง
ประธานสภาและรองประธานสภาผู้แทนราษฎรความว่า
พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหารามาธิบดีศรีสิน
มหาวชิลาลงกรพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
มีพระบรมราชองค์การโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า
โดยที่สภาผู้แทนรัศดรได้ลงมติเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้า
เลือกสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรให้เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร
และรองประธานสภาผู้แทนราษฎรลงมติ เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้า
เลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้เป็นประธานและรองประธานสภาผู้แทนราษฎรดังนี้
ในวันมุธมัธนอมธาเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร
นายปฏิพัฒน์สันติพาดาเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง
นายพิเชษเชื้อเมืองพานเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สอง
จึงแต่งตั้งให้ผู้มีนามดังกล่าวเป็นประธานและรองประธานสภาผู้แทนรัศดร
ตามความในมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ประกาศณวันที่ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นปีที่แปดในรัชกาลปัจจุบัน
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการ
ขณะที่ในวันมุธมัธนอมธาประธานสภาผู้แทนราษฎรระบุว่า
จะขอน้อมนำพระราชดำรัฐของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่พระราชทานให้กับสมาชิกรัฐสภาเมื่อวันที่สามกรกฎาคม
มาปฏิบัติเพื่อประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติต่อไป
ส่วนเรื่องการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีและกรอบระยะเวลาการประชุมจะโหวตอย่างไร
ต้องปฏิบัติตามข้อบังคับอยู่แล้ว
ส่วนรายละเอียดอื่นถ้าพูดก่อนล่วงหน้า
อาจจะไม่ตรงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม
เราก็หวังว่าการประชุมจะดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย
แต่หากไม่เสร็จสิ้นในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม
ก็จะหารือกับประธานวุฒิสภา
และอาจจะต้องมาประชุมกันในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมครับ
การประชุมวันที่ สิบสาม นี้คงจะดำเนินด้วยความเรียบร้อย
แต่ถ้าหากว่า ไม่เสร็จสิ้นนะฮะ

ก็เราก็ได้หารือ กับ ประธาน วุฒิสภา
ซึ่งเป็นรองประธานรัฐสภาแล้วว่า
เราก็ อาจจะต้องมาประชุมกันในวันที่ สิบเก้า ค่ะ
ช่วงโค้งสุดท้ายก่อน การโหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะ ฮะ
เรามีเสียงของรองหัวหน้าพักเก้าไกลนะคะ
ซึ่งได้เปิดเผยบอกว่าตอนนี้ได้เสียงสนับสนุน
สวในการโหวตนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีครบแล้วนะคะ
แต่ว่ายังเดินหน้าพูดคุยต่อนะคะ
ขณะที่เลขาธิการพักค่ะ
ก็หวังว่าจะได้ฉลองให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี
ในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้ค่ะ

เลขาธิการพรรคก้าวไกลได้พูดถึงกรณีสวที่ออกมา
แสดงความเห็นว่าจะไม่โหวตสนับสนุน
นายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีจากประเด็นมาตราหนึ่งร้อยสิบสองบอกว่า
เป็นเพียงความเห็นของสวบางคน
แล้วก็ขออย่าประเมินสถานการณ์จากสิ่งที่เห็น
เพราะอาจไม่เป็นอย่างที่เห็นก็ได้
แล้วก็ยังมั่นใจว่าการไปเจรจากับสว.
จะทำให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ

จะมีการถอยหรือว่าลดเพดานในบางเรื่องหรือไม่
เพื่อให้นายพิธาได้เป็นนายกรัฐมนตรี
คุณชัยธวัฒน์บอกว่าจะเน้นพูดคุยทำความเข้าใจ

ก็ต้อง เสนอชื่อ ซ้ำในวัน ที่ สิบเก้า กรกฎาคมท่าน ครับเรื่อง นี้ ใช้แล้วให้ดำเนินก

ในช่วง เย็นวันที่สิบสาม กรกฎาคม ค่ะ ท่านประธาน นั้นถือเชื่อในวุฒิ ภาวะของท่านผู้แทนราษฎรทุกท่านครับ ถ้าฟังจากเสียงสวแล้วการโหวตเลือกคุณพิธาครั้งแรกอาจจะไม่ผ่านค่ะ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ
จะไม่ใช่สิ่งที่เห็น วันนี้ยังมียังเชื่อว่าเป็นไปได้ที่จะจบในครั้งเดียว พี่ต๋องกลัวชื่อที่จะเสนอแข่งไหมครับ เออไม่ได้กังวลนะครับ
การเสนอแข่งเป็นปกติในระบบรัฐสภาอยู่แล้ว
พอมีแสงสว่างบ้างไหม

เราอาจจะต้องเราอาจจะได้เฉลิมฉลองกันเย็นวันที่สิบสามก็ได้ครับ

วันนี้ก็พูดถึงจำนวนเสียงของสว.
ที่จะมาโหวตสนับสนุนนายพิธา
ซึ่งต้องได้มากกว่า หกสิบสี่ เสียง

แต่ว่าพักก็ยังทำงานอย่างต่อเนื่องนะคะ
เผื่อมีกรณีที่บางท่านเปลี่ยนใจ

เราไม่มีทางรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหน้างานค่ะ
คงมั่นใจว่าวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้ เราจะได้เสียงสว support สนับสนุนยกมือโหวตให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีครบถ้วนนะคะ ในเสียงสวต้องได้มากกว่า หกสิบ คน ตอนนี้คิดว่าครบหรือยังอะคะ ครบแล้วค่ะ แต่อย่างที่บอกว่าก็ยังคงต้องทำงานต่อเนื่องนะคะ ขณะ

ทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยนะคะก็บอก

เป็นเรื่องที่พรรคก้าวไกลต้องไปปรับกลยุทธ์
ค่ะเท่าที่ฟังจากแก่นำก้าวไกลก็ยัง

หนึ่งด้วยนะคะย้ำว่าไม่มีแผน
นสำรองถ้าหากเสนอชื่อนายพิธา
ครั้งแรกไม่ผ่านแต่แกนนำแปดพรรค

ค่ะ ไม่มีแผนสำรองนะยัง
ไม่มีนะครับ คือ ถ้าใน

ข้างชัดเจนว่านะครับ ไม่ส

หนึ่งนะครับใครเป็นงูเห่านี่

สสที่ มาเป็น สมาชิก

ขึ้น อ่าไปฟัง

โพสต์เฟซบุ๊คค่ะบอกว่าส

แปลงค่ะแม้จะรู้ว่าผลโหวตของ

ก่อนและหลังเลือกตั้งว่าใครรวมเสียง

หนึ่งผมจะเลือกพรรคนั้นเป็นนายกรัฐม
นตรีถือหลักว่าคน
โกหกแล้วไม่ทำชั่วไม่มี

บัดสัตว์ทั้งต่อตัวเองและคนอื่น

คลกับชีวิตจะพิธา

คือสววัญชัยนะคะ ขณะครับ

ก็ได้คำตอบบอกว่าแม้ตาม

ของสภารอดูมติพัก

แข่งค่ะ ข่าวต่อไปนี้

ครับที่ปปชนายศรี

ขณะที่เจ้าตัวเธอบอกว่าก็เป็นสิทธิ์ที่

กล่าวคำปฏิญาณครบถ้วนครับ

สุวรรณจัญญายื่นคำร้องต่อสำนัก

ชาติหรือปปช ให้ตรวจสอบนาง

กุลสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรแบบ

สาระสำคัญตามที่รัฐธรรมนุน

คมที่ผ่านมาโดยปรากฏว่า

ชุมก่อนเข้ารับหน้าที่ตาม
มาตราหนึ่งร้อยสิบห้า ของรัฐธรรมนูญแห่ง

พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ

ทัศน์และหรือระบบสารสน
เทศต่างนั้น กล้องบันทึก
ทปโทรทัศน์ได้ซูมภาพไปยัง
นางสาวสิริกัญญาปรากฏว่านาง

ปฏิญาณตามถ้อยคำที่รัฐ

ใด แต่หันไปแสยะยิ้ม

คุณศรีสุวรรณร้องนะ แต่หันไปสย

เจริญรัฐหัวหน้าพักเก้าไกลที่
อยู่ใกล้ๆวันนี้นะ

หรือไม่อย่างไรครับ รมดรปัญจอครับ สสบัญชีรายชื่อ ซึ่ง
ขณะที่กำลังมีการกล่าวคำปฏิญาณตนนั้น
คุณสิริกัญญาเนี่ย ดูลักษณะอาการแล้วนะ

กับคุณพิธาในขณะที่

นะครับโดยชัดเจน มาฟัง

เจ้าหน้าที่ในรัฐสภาได้ยก

หันไปหานายพิธาเพื่อจะบอก
ให้รอให้ประธานพูดก่อนแล้วค่อย
พูดตามแต่ขณะนั้นสสในที่ประ

ทวนอีกครั้งให้ครบถือว่าได้ปฏิญาณตน
ครบถ้วนสมบูรณ์ ซึ่งหากปปชต้อง
ตรวจสอบการกล่าวคำปฏิญาณตน
ของสมาชิกนะครับทุกคนนะ

ทุกคนครับ ถ้าจะมีการตรวจสอบก็ยินดีให้ตรวจสอบแต่ว่า จะตรวจสอบสสทั้ง สี่ร้อยเก้าสิบแปด คนว่าปฏิญาณตนครบหรือเปล่าเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ค่อน
ข้างที่จะลำบากนะคะเพราะว่ากล้องก็ไม่ได้จับ
ทุกคนที่หน้าทุกคนตลอดเวลานะคะก็แต่ว่าก็ยินดีให้คุณศรีสุวรรณเนี่ยได้ตรวจสอบแน่นอนค่ะ

คุณศรีสุวรรณนั้นไปยื่นร้องนะคะ